เรื่องที่ได้ชวนพูดคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
ขึ้นวินจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
แล้วไปเรียกอยู่แถวใกล้ใกล้วินค่ะ
ก็เลยไปเจอพี่วินที่เป็นพี่วินอยู่ในพื้นที่ที่เขาอยู่ตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเราสามารถเรียกได้ ไม่เกี่ยวมันไม่ผิดหนูมองว่ามันไม่ผิด เขตเขต เขตเป็นพวกผมหนึ่งรับป้ายขาวมันไม่ผิดได้ไง จักรยานสาธารณะ ทำไมคะ สาธารณะนี่อันนี้ก็
ป้ายเหลืองไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นสิทธิของบุคคลไงคะไม่ไม่เกี่ยวอันนี้
มันสิทธิส่วนบุคคลที่เขาจะเรียก พี่เข้าใจ พี่เข้า
ไม่ใช่พี่ฟัง หน้าวินอยู่ตรงไหน ตรงนู้นเลย ระยะร้อยเมตรน้องถ้าน้องไม่รู้กฎหมายน้องอย่าพูด
นี่โตเถียงกันใหญ่เลย
คือวินจอยอเจ้าถิ่นเนี่ยมีอยู่สามคนนะครับเป็นคลิปที่หญิงสาวคนหนึ่งถ่ายเอาไว้นะครับ
ต่างฝ่ายต่างก็อ้างเหตุผลของตัวเองใช่ไหมฝ่ายของผู้ที่เขาเรียกแกรป
เขาเป็นสิทธิ์ของเขา เขาจะใช้บริการที่ไหนอะไรยังไงจะเรียกใช้บริการใครมันสิทธิ์ของเขา
แล้วก็เนี่ยมาแย่งลูกค้าพี่วินเขาก็ทำงานกันเหนื่อยอะกว่าจะมีลูกคงลูกค้าทีเนี่ย ไป
ลูกค้าก็บอกว่านี่หนูไม่ได้เรียกที่วินเลยนะเนี่ยหนูก็เรียกตรงอื่นนะ พี่วินบอกนี่แค่ร้อยเมตร
ตรงอื่นอะไรแค่ร้อยเมตรเนี่ยฮะก็เป็นหญิงสาวที่ถ่ายคลิปนะครับที่เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาในการเลือกใช้บริการ
เขาจะเลือกมอเตอร์ไซค์รับจ้างแบบไหนจะมาห้ามเขาได้ยังไงนะฮะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่เอาเวลาที่มาจับผิด
แกรปไบท์เนี่ยไปรับส่งผู้โดยสารที่ยืนรอต่อคิวกันดีกว่าไหมเนี่ยคิวเนี่ยคือรถก็บริการไม่พออยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่คนถ่ายเข้าไปช่วยเหลือนะไปช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกแกรปไบท์
แล้วก็ถูกวินเจ้าถิ่น มาห้ามไม่ให้ขึ้นที่หน้าห้างแห่งหนึ่งที่ย่านพระรามเก้านะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามจากนางสาวปุญญรัตน์เสลารักษ์นะครับ
ที่มาให้มารับที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้า
เพราะว่าเธอเนี่ยเจ็บขาใช้รถไฟฟ้าใต้ดินไม่ไหว
ก็ให้ไปรอกันที่จุดที่อยู่ห่างจากวินเจ้าถิ่นหน้าห้างย่านพระรามเก้านะครับ
ก็โทรไปบอกว่าเนี่ยมารับตรงนี้เพราะว่าจุดนี้เธอบอกว่าเธอก็เคยขึ้นอยู่
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลานัดหมาย ติดต่อกันไม่ได้เธอก็เดินไปรอตรงจุดที่นัดหมายกัน
ก็เห็นว่าแกรปไบท์กำลังถูกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเจ้าถิ่นกำลังรุมอยู่เพื่อไล่ให้ออกไปจากพื้นที่
เธอก็เข้าไปหาพร้อมกับบอกเหตุผลแต่วินเจ้าถิ่นก็ไม่ฟัง
แล้วก็รุมต่อว่าเธอแล้วก็คนขี่แกรปไบท์ไม่ให้ใช้บริการด้วยเพราะว่าถือว่าผิดกฎหมาย
แล้วยังยึดกุญแจของคนขี่แกรปไบค์ไปอีก เธอตกใจมากเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น
กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกเธอว่าจะคุยกับคนขี่กราฟไบท์เอง
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยพร้อมกับบอกว่าไปยึดกุญแจรถเขาไม่ได้นะ
นี่มันผิดกฎหมายนะมันเป็นสิทธิ์ของเขานะที่เขาจะเลือกใช้บริการแบบไหน
แต่วินจอยอเจ้าถิ่นก็ไม่ยอมคืนกุญแจให้นะแต่ก็ยังมีการโต้เถียงกันอยู่
ก็โตเถียงกับหญิงสาวที่เข้ามาช่วยนั่นแหละ แล้วก็ยังยืนยันว่าไม่ให้ขึ้นกราฟไบค์
ไม่ให้แกรปไบท์รับผู้โดยสาร พร้อมกับบอกว่าจะเรียกตำรวจ
จนสุดท้ายคนขี่กราฟไบท์ก็เลยตัดสินใจยกเลิกการให้บริการ
เธอก็เลยต้องกลับไปใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อกลับที่พัก
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นถึงต้องมาห้ามไม่ให้เธอใช้บริการแกร็บไบค์
ทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภค
เลยพี่เขาก็เหมือนกับไม่ให้หนูขึ้นขึ้นไม่ได้ แล้วเขาก็แบบ คุยแบบกับแก๊ปอย่างเดียวเลยเหมือนกับว่าผู้โดยสารไม่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องเหมือนกับว่าถ้าน้องอยากขึ้นก็แบบไปเรียกที่แบบให้ไปเรียกคันอื่นหรือว่าแบบ ไม่ให้หนูขึ้นคันนี้แล้วอะก็สั่นค่ะก็กลัวเพราะหนู
ผู้ชายคนเดียวแล้วพี่เขาก็แบบ วินแบบประมาณสิบกว่าคนนะคะพี่ ที่พูดอยู่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติมาก
คือ จากเหตุการณ์นี้นะคะเอาจริงหนูรู้สึกว่าหนูก็ไม่ไม่ผิดนะ
ก็คือแก๊ปเขาก็เปิดให้คนใช้เขาไม่ได้ปิดบังนี่คะว่าเออเป็นเป็นการหลบหลบซ่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือทางวินมอไซค์เขาก็ต้องรู้อยู่เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันแบบ คนก็ใช้บริการกันเยอะแต่ หนูด้วยความเป็นหนูหนูก็รู้อยู่ว่าตรงนั้นมีวิน หนูก็มีความเกรงใจอยู่ แบบว่าคือคือทราบว่ามีวินหนูก็ไม่ได้แบบว่าเออไปให้ แก๊ปมารับต่อหน้าวินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น ก็อยากให้พี่
เธอก็บอกว่าไม่มีเบอร์เพราะว่าการใช้บริการถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ ทีมข่าวของเราก็ไปที่วินมอเตอร์ไซค์ที่เกิดเหตุนะคะอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าก็ไปถามหาวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในคลิปนะคะ ไปถึงก็เจอวินที่จอดอยู่นะคะจุดที่มีการเรียกรถแท็กซี่จุดที่มีวินมอเตอร์ไซค์ก็ เนี่ยมีพี่วินอยู่กันประมาณ สี่ห้า คันได้อืม ครับ ก็มีคนมาใช้บริการเรื่อยๆนะคะก็มีชื่อคนขี่ติดอยู่มีเนี่ยสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยมีบอกชัดเจนผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปถามไง
ไม่ทับกันแต่ Grab Bike เนี่ยรับไปหมดเลยอะวินไหนวินไหนไม่สนรับหมด ไม่ถูกกฎหมายด้วยเนี่ยค่ะพี่วินเขาเลยบอกว่าสิ่งที่ Grab Bike ทำเนี่ยมันไม่ให้เกียรติกันนะ นะคะ พี่วินบอกอุ๊ยทุกวันนี้คนขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหนื่อยนะหนักใจด้วยต้องมาคอยระวังมาคอยไล่ Grab Bike เนี่ยไม่รู้ต้องทำแบบนี้ไปอีกอืม อืม นานแค่ไหนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยจัดการปัญหานี้ให้หน่อยค่ะ

รู้กันเองว่ามารยาทเขาเรียกว่ามารยาทดีกว่า
ยสารในพื้นที่รัศมีของนอกวินพี่อย่างเงี้ย

ก็รับได้แต่ว่าถามว่าเขาก็ยังผิดกฎหมายอยู่ไหม

ก็รับไปเราไม่ได้เห็นที่อยู่ข้างเคียงวิน

แล้วก็ไว้เพื่อที่จะดำเนินการในชั้นต่อไปอีก
แต่ถ้ามาแบบในหน้าวินของเราแบบนี้

ถ้าเราไม่ไล่มันก็จะเป็นแผลต่อเนื่อง

เข้าใจไหมฮะเราต้องหยุดหยุดหยุดแผลตัวนี้ไว้ก่อน
ถ้าเราไม่ยับยั้งไว้แผลก็จะลาม
ลามใหญ่โตจนจนเราจะแก้ไม่ได้

เราเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นวินมา
มันต้องมีขั้นตอนหลายอย่างนะฮะ
คือการที่จะใช้บริการอะไรนะฮะ
ก็คือผมเข้าใจว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แต่ขอให้เขาถูกกฎหมายก่อนได้ไหม

แต่ตราบใดที่มันยังสู้กันอยู่ตรงนี้
ขอให้เห็นใจพวกวินบ้างนะฮะ อืม
มันก็เป็นมุมมองที่มีเหตุผลทั้งสองฝ่ายนะ

กรมการขนส่งทางบกเขาก็พยายามแก้ส่วนหนึ่ง

แล้วเวลาที่มีวินมีที่อยู่จริงแต่แถวยาวแล้วเขาก็ไม่ทันอะ

หรือบางทีอย่างแบบขาเจ็บเดินออกจากบ้านไม่ได้มารอได้แค่หน้าบ้าน

มันจะเดินไปกว่าจะถึงวินมันบางทีไม่ไหวไง
แล้วมันก็จะวนไปเรื่องแท็กซี่เรียกแท็กซี่แท็กซี่ไม่รับ